อันนี้น่ากลัวมากจริงต้องเตือนทุกคนเลยไม่ใช่แค่สุภาพสตรี
พี่ปุ้ยพี่เบิร์ตไม่ว่าจะใครก็ตามอะ
เวลาเราจะขึ้นรถ พอเราขึ้นรถไปแล้ว
ใครจะรู้ว่าคนร้ายซุ่มอยู่

จอดอยู่ริมถนนนี่แหละปากซอยสุขสวรรค์ยี่สิบห้า
ย่านราชบุรณะแล้วก็เดินวนขึ้นไปขึ้นรถ

นี่เอาของมาเก็บด้านหลังก่อนใช่ไหมคะ
หลังเบาะคนนั่งข้างคนขับ
ค่ะ เออต้องบอกแบบนั้นเขาก็เก็บอยู่ฮะ
แต่หารู้ไหมว่าคนร้ายซุ่มอยู่

นี่ผู้ก่อเหตุเดินมาครับ
เดินมาเปิดประตูฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะ
แล้วก็เดินลงมาเหมือนจะอ้อมไป

คือก่อนที่จะอ้อมไปเนี่ยคือ
คุณผู้หญิงเมื่อสักครู่เขาไปนั่งฝั่งคนขับแล้วใช่ไหม

เนี่ยแล้วเขาก็ทำอะไรสักอย่างอยู่ไม่รู้ว่ามันสุดมุมกล้องพอดี
แต่ลักษณะเหมือนจะทำร้ายหรือพันธนาการตัวเจ้าของรถ
แต่เจ้าของรถดิ้นหนีออกมาได้ครับ

เหตุเกิดตอนสามทุ่มวันที่สิบเก้าพฤษภาที่ผ่านมาก็คือพระรหัสบดีที่แล้วครับ
ล่าสุดในตำรวจสนราชบุรณะจับคนร้ายได้แล้วฮะ
ก็คือนายธีรพันธ์หรือว่านายต้อมอายุสามสิบสี่ปีไปจับได้คาห้องพักเลยภาพทางซ้ายนะ
ทางซ้ายนี่พาไปที่สอนอที่สมุทรประการแล้วครับ
ผู้ต้องหาก็คือในต้อมเนี่ยยอมรับว่าเออเขาก่อเหตุจริง
แต่อ้างแบบนี้คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อลองพิจารณาดู
ต้อมอ้างว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นแฟนของลูกหนี้
ก็เลยต้องการจะพาตัวผู้เสียหายไปเจรจาต่อรองเรื่องหนี้พนันจำนวน ห้าหมื่น บาทครับ อื
ส่วนไอ้เครื่องพันธนาการที่ใช้ไปพันตัวเหยื่อเนี่ยมีทั้งเทปกาวแล้วก็ผ้าปิดตา
ต้อมอ้างว่าจะเอาไปใช้ขายทุเรียน
ก็เลยนำติดตัวไว้ฮะ ติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าในต้อมนี่ก็มีประวัติอยู่เหมือนกัน
อันนี้ตอนมาสัมภาษณ์คนที่เป็นผู้เสียหายนะแล้วเธอก็เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งด้วยครับ
แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะที่อ้างว่าเข้าใจผิดอะไรเนี่ย
เพราะดูพฤติกรรมคนร้ายอะคือดูเหมือนต้องการจะชิงรถเธอต้องการจะชิงทรัพย์ทำร้ายแล้วก็บังคับขืนใจด้วยครับนี่เขา
เธอให้ดูเลยนะว่าโดนมัดที่แขนตรงนี้ฮะ แล้วเธอก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามานั่งเบาะข้างคนขับแล้วก็จับเธอมัดมือปิดตาโอ้โหตอนนั้นเธอกลัว ค่ะ
ครับ กลัวจริงๆไม่รู้ว่าคนร้ายจะทำอะไรเธอบ้างยังมีรอยช้ำอยู่เลยฮะ นี่คือรถของเธอครับคันที่โดนคนร้ายบุกเข้ามา อืม
เธอคิดว่าตอนนั้นเธอยังไงก็ต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนแหละ ตอนที่เธอสบโอกาสก็คือตอนที่คนร้ายลงจากรถนั่นเองเพื่อจะอ้อมมาขับรถ

ภาพว่าเป็นเราเนี่ยโอ้โหอยู่ในรถกำลังจะขึ้นรถขับไปแล้วแล้วมาเจอแบบนี้แล้วตัวคนก่อเหตุนะคุณผู้ชมมีประวัติด้วยนะครับเพราะว่าเคยถูกดำเนินคดีข้อหาอาวุธปืนและยาเสพติดเมื่อปีหกสิบพ้นโทษออกมาปีที่
แล้วหกสี่แล้วก็มาก่อเหตุปีนี้นะ น่ากลัวจริง ค่ะ ใช่ อย่าลืมขึ้นรถล็อกประตูซะก่อนนะครับ